เหตุการณ์นี้เป็นรถเมย์ค่ะย่านพระรามสามนะคะมีรถเมย์เนี่ยเขาชนกัน
จนมีคนได้รับบาดเจ็บเป็นสิบคนเลยคือผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ
สาเหตุเขาบอกว่าแถวนั้นน่ะมีไซส์งานก่อสร้าง ครับ
แล้วก็จะมีเหมือนรถบรรทุกรถขนาดใหญ่
จะเข้าออกเข้าออกไซส์งานก่อสร้าง
จังหวะที่รถบรรทุกออกมาไม่มีคนมาโบกไม่มีคนมาดูให้
แล้วเหมือนกับรถบรรทุกตัดหน้ารถเมย์ อ่า
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นรถเมษายหนึ่งเก้าห้าค่ะก็วิ่งระหว่างวัดสวนคลองเตย
สภาพด้านหน้าอย่างที่เห็นก็คือมีรอยชนที่ด้านหน้าซ้าย ครับ
กระจกหน้าแตกนะคะใกล้ใกล้กันมีรถเมย์อีกคันหนึ่ง
คือสายสองศูนย์ห้าวิ่งคลองเตยถนนตก
มีรอยชนที่ด้านซ้าย มีคนได้รับบาดเจ็บสิบเอ็ดคนนะคะ
มีบาดแผลตามตัวค่ะกู้ภัยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงสี่รายโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่ง สามราย
โรงพยาบาลจุฬาอีกสี่รายค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณปากซอยพระรามสาม
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปคุยกับคนขับรถเมย์ครับ
จากการพูดคุยกับนายประมูลศรีละครอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี คนขับรถเมล์สาย สอง
เขาบอกว่าขับรถเมย์มาจากคลองเตย วิ่งมาเลนซ้ายสุด
มีรถเมษายหนึ่งเก้าห้าขับตามกันมา
พอมาถึงช่วงที่เกิดเหตุบริเวณเกาะกลางถนนมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยกสุนทรโกษา
จู่รถสิบล้อบรรทุกดินของโครงการก่อสร้างนี้
เลี้ยวออกมาจากไซส์งานก่อสร้างคือเลี้ยวมาอย่างปุบปับอะค่ะ
แล้วก็ปาดหน้ารถเมย์สายสองศูนย์ห้าปาดหน้าแบบกระชั้นชิดมากเขาก็เลยเหยียบเบรก
รถเมษายหนึ่งเก้าห้าที่ตามหลังมาก็เลยเบรกไม่ทันก็
พุ่งชนท้ายเข้าอย่างจัง ก็เลยกลายเป็นเนี่ยค่ะรถเมย์ชนกันแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บ
นางสาววารุณีพิกุลแก้วอายุ สิบเก้า ปีพนักงานเก็บค่าโดยสารรถเมล์สาย หนึ่งเก้าห้า บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุคนขับพยายามเบรกแล้วนะคะแต่เบรกไม่ทันจริง
คนขับตะโกนบอกผู้โดยสารด้วยนะว่าเบรกไม่อยู่แล้วแล้วก็โครมเลยค่ะ
ก็ได้ไปคุยกับพยานที่เห็นเหตุการณ์มาด้วยนะคะนางปรานีชัยศรีอายุสี่สิบค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเขาเห็นเลยว่ารถบรรทุกดิน
ขับออกมาจากไซส์งานก่อสร้างแล้วก็มาปาดหน้ารถเมย์

ของไซส์งานก่อสร้างออกมาโบกทงหรือโบกรถ
เพื่อให้รถบรรทุกที่ทำงานอยู่ในไซส์งานก่อสร้างออกมาจากบริเวณก่อสร้างอะค่ะ

คนที่เห็นเหตุการณ์เขาคงอยู่แถวนั้นเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นบ่อย
จริงจุดที่เป็นไซส์งานก่อสร้างเราก็เคยเห็นนะเนาะ

มีรถบรรทุกมีรถใหญ่มีอะไรเข้าออก
แต่ที่ตรงนี้มันไม่มีเลยอะค่ะ

เศษดินเศษหินหล่นบนผิวทาง
รถจักรยานยนต์ขี่ผ่านตรงนี้พลิกคว่ำไปหลายรายแล้วนะคะ
ครั้งนี้ก็ไม่มีคนงานมาโบกเหมือนกัน
รถบรรทุกออกมาก็เลยเนี่ยปาดหน้ารถเมย
รถเมย์เขาก็เลยชนกันเลยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะคะ

แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้จริงหรือเปล่า

แล้วก็ไม่รู้ว่ารถเมย์เขาเหนียวนี้มีกล้องหน้ารถอะไรไหม
ถ้ามีก็จะเห็นชัดแหละว่ารถบรรทุกปาดหน้าจริง